มาถึงเรื่องที่บอกว่าเป็นเหตุสะเทือนขวัญที่ระยองคุณผู้ชมมาล่าไอเฮียม
หลังจากเช้าเมื่อวานนี้เขาไปเจอศพผู้หญิงลอยอยู่ในสระน้ำ
แล้วเธอตั้งท้องอยู่ด้วยห้าเดือนครับ
ตอนเจ้าหน้าที่ไปถึงนะคุณผู้ชมคาดการณ์ว่าผู้หญิงคนนี้น่าจะเสียชีวิตมาไม่ต่ำกว่าสามวัน
จำตัวเลขนี้ไว้นะไม่ต่ำกว่าสามวันนะ
จุดพบศพเนี่ยริมสระน้ำร้อยไร่หนองแหวนอำเภอแกลงจังหวัดระยองครับ
หญิงสาวคนนี้ตอนไปเจอยังไม่ทราบชื่อว่าเธอชื่ออะไรก็นอนคว่ำหน้า
แต่ที่มีพิรุษก็คือเจ้าหน้าที่ไปเห็นว่ากางเกงชั้นในของเธอถูกสวมในขาแค่ข้างเดียว
แล้วก็ถลกขึ้นมาอยู่ที่เอวด้วยฮะ ทางซ้ายนี่นะ อ่าหนึ่งแล้วนะ
พอนำศพเธอขึ้นมาจากน้ำครับก็ตรวจสอบตามร่างกาย
ที่ลำคอเธอคล้ายกับว่ามีรอยเหมือนโดนเชือกรัดอะคุณผู้ชม

คาดว่าน่าจะเสียชีวิตมาไม่ต่ำกว่าสามวัน
เจ้าหน้าที่ก็เลยส่งศพไปชนะสูตรที่โรงพยาบาลแกลง
ทีนี้คนพบศพเนี่ยเป็นสองสามีภรรยา
เจ้าหน้าที่ก็เลยลองไปถามไปคุยกับเขาดู
ได้ความว่าเมื่อวานนี้ตอนที่
สามีภรรยาคู่นี้กำลังเอารถบรรทุกไก่มาล้างเนี่ย

เห็นศพผู้หญิงคนนี้อยู่ในสระน้ำครับลอยอยู่เลย
คู่นี้เขาก็เลยไปแจ้งชาวบ้านแล้วก็แจ้งตำรวจมาตรวจสอบดู
จนทราบว่าผู้เสียชีวิตชื่อนางสาวกฤษณาแสงอรุณ

นางสาวกฤษณาผู้ตายเนี่ยเป็นคนในพื้นที่อำเภอแกลงจังหวัดระยอง
ปัจจุบันเธออยู่ที่บ้านเช่าในตำบลทางเกวียน
ห่างจากจุดพบศพก็คือริมสระน้ำตรงนี้ประมาณสามกิโล

เธออยู่กับครอบครัวของสามีวัยยี่สิบสองปีครับ
สามีผู้ตายเนี่ยชื่อนายพีรพงศ์เพียขันธาครับ ครับ
ตำรวจก็เลยต้องไปคุยซะหน่อยกับนายพิรพงศ์เนี่ย

ผู้ตายเนี่ยตั้งท้องอยู่ด้วยนะอายุคันสักสี่ห้าเดือน
ส่วนตัวสามีก็คือนายพีรพงศ์ไปทำงานที่ภาคใต้
จะกลับมาระยองครับตอนเช้าวันพบศพนี่แหละสิบสามกันยา
ก่อนหน้านี้ผู้เสียชีวิตทำงานอยู่ร้านคาราโอเกะ
แต่พอแต่งงานกันปุ๊บก็เลิกทำคาราโอเกะครับ

ปกติแล้วเธอจะไม่อยู่บ้านนะไปนอนค้างบ้านเพื่อนเป็นประจำเลย

นายพีรพงศ์สามีผู้ตายก็ให้การต่อว่า
คืนวันที่ สิบสอง กันยาครับ นายพีรพงศ์ยังวิดีโอคอลกับภรรยาอยู่เลย

เมื่อกี้เนี่ยผมบอกไปว่าเจ้าหน้าที่เขาคาดการณ์ว่า
ตัวผู้ตายน่าจะเสียชีวิตมาไม่ต่ำกว่าสามวัน ใช่
แต่ตัวสามีผู้ตายบอกว่าก็คืนวันที่สิบสองกันยายังวีดีโอคอลกันอยู่เลย ยังวิดีโอคอลอยู่ เอ
เขาบอกเขาเสียใจมากนะเพราะเท่ากับว่า
เหตุการณ์นี้เขาเสียทั้งเมียเสียทั้งลูกในท้องเมียไปด้วย
ชีวิตเลยสองชีวิตที่เขารักครับเสียไปเลยนี่สภาพศพนะฮะ
แล้วเขาก็บอกว่าไม่มีลางบอกเหตุล่วงหน้าอะไรเลย
และที่ผ่านมา เมียเขาก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรกับใครด้วยนะ
ไม่รู้เหมือนกันว่าใครมาทำเมียเขาแต่เขาทราบจากเพื่อนว่า
เช้ามืดวันที่พบศพครับตีสี่ของวันที่สิบสามกันยา
มีคนเนี่ยมารับ เมียเขาไปจากบ้าน คาดว่าจะเป็นเพื่อนของเมียเขา อืม
ก่อนจะมีคนมาพบศพเมียเขาในสระน้ำครับ
ส่วนเพื่อนบ้านเล่าให้ฟังแบบนี้เพื่อนบ้านเนี่ยไปเจอกับ ผู้ตายครั้งสุดท้ายนะ
ตีสี่เมื่อวานนี้เช้ามืดเลย เขาเนี่ยออกมาหน้าบ้าน
แล้วก็เห็นผู้ตายเดินวนอยู่ตรงถนน เพื่อนบ้านก็เลยตะโกนเรียก
ปรากฏว่าพอตะโกนเรียกปุ๊บเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมพี่น้ำแข็งพี่เบิร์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

ตายทั้งกลมเพราะว่ายังมีลูกในคันอยู่เลย
เดือน เดี๋ยวตำรวจเนี่ยกำลังจะรวบรวมพยานหลักฐานตามหาตัวคนที่ก่อเหตุต่อไปครับ
แต่ก็ย้ำอีกทีในอัดยังเป็นแค่ผู้ต้องสงสัยอยู่